สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณ โอลี่คัมรี่
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะภาพที่มีการแชร์กันล่าสุดในโซเชียลมีเดียเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในสื่อกระแสหลักก่อนนะคะคือเป็นคดีความกันจริงค่ะแล้วก็เป็นคดีกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้า

แล้วก็รอบล่าสุดที่เป็นคดีที่เห็นผู้หญิงท่านหนึ่งถือป้ายเนี่ยนะคะ
คือออกมารอบล่าสุดแล้วก็รอบล่าสุดที่ออกมาเนี่ย
พุ่งเป้าไปที่ตำรวจกองปราบค่ะเพราะว่าเป็นหนึ่งในชุดทำคดีนี้ด้วย
ตอนแรกเธอถูกกล่าวหานะคะเพราะว่ามีท่านหนึ่งคุณผาติรัฐไปแจ้งความตำรวจ
กองปราบนะคะไม่ได้แจ้งในพื้นที่แจ้งความตำรวจว่า
เพชรของตัวเองนั้นถูกเอาไปจำนำไว้ แล้วก็เอาเอกสารหลักฐานไปชี้แจงนะคะ
ทีนี้ตามขั้นตอนตำรวจมีคำอธิบายมาแล้วก็พากันไปที่โรงรับจำนำ
แล้วก็ถ่ายถอนเพชรชุดนั้นออกมา
ในขณะที่คุณจีรพันธ์เป็นหนึ่งในแขกรับเชิญของเราวันนี้เนี่ยนะคะ
ก็บอกว่านั่นนะเพชรฉันฉันซื้อฉันเป็นคนเอาไปจำนำ
แล้วเอาหลักฐานอะไรไปยื่นถึงให้คุณผาติรัฐไปถ่ายถอนออกมา
แล้วไปเชื่อเขาได้ยังไงทำไมถึงให้ของกลางเขาไป

อย่างไรก็แล้วแต่มีคดีกันหลายด้านนะคะ
คือต่างฝ่ายต่างฟ้องกันนะคะคุณผู้ชม
มีคดีกันหลายข้อกล่าวหาจนมารอบล่าสุดที่ที่ฉันย่อ
เพราะว่ายิบมากค่ะคุณผู้ชมที่สู้กันมา
แต่รอบล่าสุดเป้าพุ่งไปที่ตำรวจ

คือรวบความสรุปความของคุณจีรพันธ์ได้ว่า
ที่ออกมารอบล่าสุดเพราะเชื่อว่า
ตำรวจมีส่วนด้วยกับคดีนี้
สองท่านค่ะท่านแรกคุณจิรพันธ์จุลพันธ์นะคะ

อีกหนึ่งท่านคือทนายความคุณวินัยวงเมฆ

คือย่อมากเพราะจริงแล้วสู้กันมาตั้ง สามสี่ ปี

เอารอบล่าสุดที่ฉันถามคุณจีรพันธ์ก่อน

รอบล่าสุดเป้าใหญ่คือตำรวจ

แต่เพียงแต่ว่าเราเรียกร้องความเป็นธรรม
การกระทำผิดเนี่ยมันจะเกิดขึ้นจากคุณผาติรัตน์
เขาไม่มีอำนาจเอาของกลางเราไปได้

ตำรวจเป็นคนใช้อำนาจในทางมิชอบ
ถึงจะเอาเพชรของเราไปได้ทั้งหมด สิบเจ็ด รายการ

ถ้าไม่ได้ร่วมกันวางแผนเอาเพชรเราเนี่ยนะคะ

คุณผาติรัฐก็คือคู่กรณีนะคะ ใช่ค่ะ
แต่ว่าถ้าสมมุติย้อนกลับไปคือถ้าจะย้อนกลับไปแบบย่อ
คือถ้าคุณผาติรัฐไม่ได้มีหลักฐาน
ตำรวจจะใช้อำนาจตามกฎหมาย

แล้วกล้าไปเอาเพชรสิบเจ็ดรายการ

ก็ทำมาแล้วไงคะที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาทำมาแล้วไม่ได้มีหลักฐานเลย
คุณผาติรัตน์ไม่ได้มีหลักฐานอะไรเลย
ถ้าถามว่ามีหลักฐานก็หลักฐานเท็จที่ทำขึ้นมาในภายหลัง

ในมือก็คือหลักฐานของคุณผาติรัฐ หลักฐานนี้นะคะ

ของคุณผาติรัตน์แต่ว่าเอาไปใช้ในศาลเอาไปสืบกันในศาล ค่ะ
แล้วก็เนี่ยคือหลักฐานที่ทำขึ้นในภายหลังว่า
พี่จิรพันธ์เนี่ย ไปยืมเพชร สี่กะรัตตามละอันนี้นะคะ อืม
เดี๋ยวนะคะคือที่ที่ให้ดิฉันเนี่ยคืออันนี้หลักฐานเท็จ

เราอ้างว่าคือหลักฐานเท็จ แต่เขาใช้ในศาล แล้วได้พิสูจน์กันไหมคะเราได้ขอพิสูจน์กันไหมคะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ เขาก็รับค่ะว่าเขาทำขึ้นเพียงฝ่ายเดียวนะคะก็ไม่ได้มีลายเซ็นมีอะไร ว่าเป็นหลักฐาน
ใส่ร้ายเฉยๆเป็นหลักฐานทำภายหลังด้วยค่ะ
ครั้งแรก ครั้งแรก เลยเนี่ยที่ไปยึดเพชรเนี่ยมันไม่ได้มีหลักฐานอะไรเลย มันไม่ได้เกิดมีคดีความอะไรเลยนะคะ อืมเชิญค่ะเชิญค่ะ
เป็นการวางแผนร่วมมือกันเฉยๆที่จะต้องการเอาเพชรเนี่ยจำนวนทั้งหมดที่เป็นชื่อของจีรพันธ์และวรดิต
ต้องการเอาทั้งหมด ใบไถ่ถอนคือ เอ่อเพชรทุกรายการที่มีชื่อจีรพันธ์จุลพันธ์และวรดิตจุลพันธ์เอาทั้งหมด อืม
โรงจำนำก็บอกนะคะว่าที่ตำรวจไปยังไม่มีหลักฐานไปเลยว่า

ว่าคุณจีรพันธ์ที่นั่งอยู่กับเราเนี่ยนะคะ

คือคุณวินัยเราคุยกันจนถึงตอนนี้

ก็เริ่มต้นจากฝ่ายคุณผาธิรัตน์
ไปร้องทุกข์กล่าวโทษทางนี้ก่อนว่า

ซึ่งเป็นที่มาของการไปยึดเพชรมา
ยื่นฟ้องคุณผาธิรัตน์และก็พนักงานสอบสวน นะครับ ค่ะ
เป็นคดีที่ศาลอาญาธนบุรี ค่ะ
และในขณะเดียวกันคดีที่คุณ
ธีรพันธ์ถูกกล่าวหายักยอกทรัพย์ก็อยู่ระหว่างสอบสวนอยู่
และอีกอันหนึ่งก็คืออีกคดีหนึ่งก็คือของกลางมันหายไป
เพราะว่าคุณภาริรัตน์เนี่ยเซ็นสัญญาว่าเหมือนว่าเอาไปเก็บไว้
ก็ต้องคดีเบียดบังยักยอกทรัพย์ของกลางอยู่
มีแค่สามเรื่องนั้นเองนะครับเกี่ยวเรื่องเพชรอันนี้นะฮะ
ทีนี้ดิฉันไล่เรียงกับทนายก่อนนะคะคุณจิรพันธ์
คือที่เรา อ้างอิงชื่อของคุณผาติรัฐซึ่งเป็นอีกฝากหนึ่งที่อ้างความเป็นเจ้าของเพชรเนี่ยนะคะ
คือเธอทราบวันนี้จัดรายการแต่ว่าไม่ ไม่สะดวกที่จะโฟนอินรายการวันนี้นะคะ
ร้อยตำรวจโทสมโชคก็จะถูกพาดพิงในรายการเยอะเพราะว่ารอบนี้ออกมาเหมือนเป้าเนี่ยไปที่เจ้าพนักงานนะคะ
ซึ่งท่านก็ทราบว่าวันนี้เราจัดรายการทั้งสองคนเลือกที่จะให้ข้อมูล
นอกรอบนอกรายการกับทางทีมงานนะคะแล้วก็ยังขอไม่โฟนอิน
เดี๋ยวฉันกลับมาคดีคดีที่คุณผาติรัฐคือฝั่งนู้นแจ้งความคุณจีรพันธ์คดีไปถึงไหนคะ
ก็อยู่ระหว่างสอบสวนยังไม่สั่งฟ้องทางนี้เลยนะครับ

ใช่เป็นเรื่องที่ผิดปกติมากที่บอกว่าเรียกมาขอคืนความยุติธรรม
เพราะว่าตั้งแต่ สี่ปีแล้วสี่ปีแล้ว
แต่วันเดียวกันเราฟ้องเขาถึงฎีกาแล้วค่ะเหตุเกิดวันเดียวกันเนี่ยเราฟ้องเขาเนี่ยถึงชั้นฎีกาแล้ว
เดี๋ยวนะเอากลางปีห้าหกเนี่ยนะคะคุณผาติรัฐฟ้องคุณจิรพันธ์

สอบสวนคดีไหนต่อคะ
ต่อมาจากมูลเหตุนั้นคุณทางนี้ก็ไปยื่นฟ้องทางโน้น

ปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบคือมีร้อยตำรวจโทสมโชคพ่วงเข้าไปด้วย

นะครับซึ่งเรื่อง

ค่ะ ปรากฏว่าทางฝ่าย

กลาง ไม่สามารถส่งกลับได้ทุกราย

พันธ์ก็คือเพชรอยู่

ค่ะ คุณคุณวินัย

คุณตำรวจถ้าคุณสอบสวนด้วย

แต่นี่คุณดื้อดึงที่จะไม่ฟัง
คุณไม่ฟังคำโต้แย้งกรรมสิทธิ์ของดิฉัน

วันนั้นคุณได้เอาให้บุคคลอื่นทันที
คือตอนนี้ถ้าสมมุติเราคือเราก็ได้ข้อมูลอีกชุดหนึ่ง

แต่ถ้าเอาจริงแล้วเนี่ยคือเขาทำเป็นชุดนะคะ

และในขณะที่คุณผาติรัฐเองก็พยายามจะยืนยัน

ว่าทุกอย่างเอามาโชว์แล้วก็เซ็นรับแล้วเรียบร้อย
คืออันนี้ฉันพูดแทนเขาแบบย่อนะคะ
คุณวินัยคือจนถึงตอนนี้ถ้าสมมุติเราจะย้อนกลับไป
จะกลับไปสงสัยตั้งแต่ตอนครั้งแรก
ที่เกิดเหตุว่าไปเอาเพชรออกมาจากโรงรับจำนำถูกไหมคะ
ก็คือถัดจากวันที่คุณผาติรัฐไปแจ้งความไม่กี่วัน

คือข้อสังเกตทางด้านกฎหมายคือเรื่องอะไรคะ
ก็คือเรื่องนี้ถ้าผมว่าเอาแบบชาวบ้าน
แบบคิดแบบชาวบ้านนะไม่ต้องนักกฎหมายนะครับ
เขาคิดได้ว่าเรื่องนี้เพชรอันนี้อยู่ที่โรงรับจำนำ

คนอื่นไม่สามารถที่จะออกจากโรงรับจำนำได้

ซึ่งเป็นเจ้าของที่ไปจำนำไว้นะ
คนอื่นจะออกได้อย่างเดียวต้องยืมมือ กฎหมายที่จะทำได้
ยืมมือกฎหมายเพื่อจะอายัดเพื่อจะออกวิธีการทำได้

แต่เรื่องนี้มาร้องทุกข์ที่กองปราบ
การร้องทุกข์เราจะดูได้จากเอกสารเลยว่า

เป็นสิบสิบครั้งนี่ถามว่าเราเจ้าของครั้ง
ที่หนึ่งยืมไม่คืนครั้งที่สองให้ยืมอีกไหมครั้งสองให้ยืมสองล้านก็ไม่คืน
เดือนที่สามให้ยืมอีกเป็นสิบสิบครั้ง

แล้วตำรวจก็รับไม่สงสัยได้เลยเหรอรับเนี่ย
เรื่องเขาแจ้งอย่างนี้พยานหลักฐานนะ

ในชั้นนั้นไว้เท่าไหร่นะคือไปร้องทุกข์อย่างนี้นะครับ

หรือถ้าอายัดจะเก็บไว้ที่โรงรับจำนำก็ยังได้

แต่เรื่องนี้มันไม่ใช่เป้าหมายที่แท้จริง

ออกจากโรงรับจำนำไม่ได้โดยคุณปฏิรัตน์

แต่สารอาจมองเลยว่าการที่เขาแจ้งความเท็จ

ผมยังมองว่าอันนี้คือการลักทรัพย์โดยใช้กลอุบาย
เขาเรียกว่าลักทรัพย์โดยใช้กฎหมาย

ถ้าคุณผาติรัฐซึ่งโดนพาดพิงในรายการ
ขออนุญาตแล้วก็ร้อยตำรวจโทสมโชค

ถ้าเปลี่ยนใจนะคะถ้าเปลี่ยนใจโฟนอินกลับมา

ว่า ขัดแย้งอะไรกันคะ

ตำรวจใกล้ชิดหรือเอื้อประโยชน์ให้อีกฝั่ง

อีกฝั่งหนึ่งของเนื้อเรื่องนี้นะคะ

หรือว่าร้อยตำรวจโทสมโชคก็แล้วแต่นะคะ
ถ้าต้องการใช้พื้นที่ในโอกาสอื่น

กลับมาค่ะคุณจีรพันธ์อะไรทำให้
ว่าเรื่องนี้เกิดจากตำรวจ ก็คือตำรวจเนี่ย ไม่ฟังเราเลย
เราโต้แย้งกรรมสิทธิ์นะคะ ปกติแล้วก็จะต้องรับฟังทั้งสองฝ่าย
ทั้งผู้ถูกกล่าวหาแล้วก็ผู้กล่าวหาจะต้องฟังและจะต้องรับฟังหลักฐานของเราด้วย
เราได้เข้าไปแสดงหลักฐานทุกอย่างชัดเจนถึงที่มาการได้เพชร
การชำระเงินถือเป็นการซื้อขายกรรมสิทธิ์เพชรเป็นของเรา
เราแจงแล้วรับฟังเรียบร้อยแล้ว แต่ไม่ได้ดำเนินการให้ความเป็นธรรมค่ะ
กับยัดข้อหาให้ในอีกอะค่ะสร้างหลักฐานพยานเท็จขึ้นมาอีก
ที่จะยัดข้อหาให้เรา กลายเป็นว่าในเพชรสิบเจ็ดรายการ
ที่เราเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์เนี่ย เราต้องตกเป็นผู้ถูกกล่าวหายักยอกเพชรของตัวเอง

คุณจีรพันธ์คิดว่าเรื่องนี้ถ้าเป็นไปตามที่คุณจีรพันธ์เชื่อ

ก็เป็นเพราะว่าเขา เอ่ออยากจะได้ในเพชรของเรา หรือเปล่า ก็ไม่ทราบ
แต่เอาเพชรมาคืนเราไม่ได้ เรื่องมันแดงเราลุกขึ้นมาร้อง เราลุกขึ้นมาสู้
เอาเพชรมาคืนให้เราไม่ได้เพราะฉะนั้นจะต้องจัดการเอายัดข้อหาให้ซะ
กลายว่าคุณเนี่ยที่คุณลุกขึ้นมาร้องเนี่ยคุณบังอาจมาสู้เนี่ย
คุณคือคนผิดเลยยายนี่คือผู้ต้องหาเลย
คุณจิรพันธ์คิดว่าร้อยตำรวจโทสมโชคกับคุณผาติรัฐ
ได้ประโยชน์อะไรร่วมกันหรือมีความสัมพันธ์แบบไหน

ก็ได้ประโยชน์อย่างที่บอกว่าคุณผาเตระเคยพูดว่าเขามีญาติเป็นตำรวจกองปราบ
และคดีนี้มันเกิดขึ้นที่โรงจำนำในท้องที่เพชรเกษม

แล้วที่เขาบอกความสนิทสนมคุณถึงต้องไปแจ้งกองปราบ

ขอไปที่แทรกค่ะที่บอกว่ามีญาติอยู่ที่กองปราบ

แล้วเราพิสูจน์ได้เหรอคะว่าญาติคนนั้นที่เราคิดว่าใช่น่ะ
คือตำรวจ คนนี้อ่า พิสูจน์ไม่ได้เราไม่รู้เรื่องขนาดนั้น
แต่เราทราบจากพฤติกรรมว่าตำรวจคนอื่นเขาไม่ทำหรอก
ท่องเที่ยวก็ไม่ทำเพราะมันเป็นการกล่าวหา นะคะ อ่า
เขาไม่ทำแต่กองปราบคนร้อยตำรวจโทคนนี้ทำ ค่ะ ใน

เอื้อประโยชน์กันเพราะอะไร
ศาลพิจารณาค่ะศาลบอกว่ามีการสนับสนุนให้จำเลยที่
มีการสืบสาวไหมว่าความสัมพันธ์นี้มันมาแบบไหน
คือได้ประโยชน์ร่วมกันขออภัยนะคะมีการจ่ายอามิตสินจ้าง
หรือใดก็แล้วแต่คือมีการพิสูจน์กันในชั้นศาลไหมคะ
ว่าเขามีความสัมพันธ์กันแบบไหนทำไมต้องเอื้อประโยชน์กันตาม

จริงประเด็นนั้นในที่ที่มีการฟ้องร้องเนี่ย
ก็ไม่ได้มีประเด็นนี้ประเด็นดูจากพฤติการนั่นเองที่เราคือ
คือเป็นหลักฐานที่เราสามารถที่นำเสนอต่อสารได้
ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับพฤติการที่ควรจะเป็นนะครับ
ที่คือปุถุชนหรือว่าวิญญูชนที่เป็นมาส่วนลักษณะเนี้ย
ควรจะทำแบบไหน ที่ถูกต้องเนี่ยอย่างสมมติว่าเราอายัดเพชรเนี่ย

เพราะเรื่องที่มีการโต้แย้งกรรมสิทธิ์หรือเอากลับมาไว้ที่กองปราบเนี่ย
ซึ่งการพิสูจน์เรื่องนี้พอทางนี้โต้แย้งกรรมสิทธิ์เนี่ย

ทรัพย์อันนี้มันเป็นของใครกันแน่แท้หรือไม่แท้ยังไงเนี่ย
แต่คุณพอปั๊บคุณปล่อยของกลางไปเลย
ซึ่งเรื่องนี้ถ้าของกลางอยู่ที่กองปราบเนี่ย

กระบวนการคือพอไปได้ปั๊บเนี่ย
ในวันนั้นก็ส่งต่อเลยนะครับ

ไม่ใช่อยู่ที่คุณปฏิรัฐ
ที่คนเซ็นสัญญาว่ารับของกลางไป
ซึ่งคนนั้นเขายอมรับในศาลว่าของกลางอยู่ที่เขา
แล้วมันมีมูลหนี้อะไรระหว่างคุณปฏิรัติกับเขาอยู่

ทีนี้เอกสารในการแสดงความเป็นเจ้าของเนี่ย
ได้มีการใช้ในชั้นศาลทั้งคู่

คือทางคุณจีรพันธ์ก็มีเอกสาร

แล้วตัวคุณปาธิรัตน์ก็ยอมรับเองว่า
ถ้ามีการซื้อขายแล้วต้องออกใบเซอร์คือใบรับรองคุณภาพ

แต่ถ้าซื้อขายต้องมีใบรับรองคุณภาพว่าเป็นของแท้เนี่ย

ทุกรายการที่ซื้อมา สี่ห้า รายการก็มีครบหมด
ซึ่งในในชั้นศาลเนี่ยคุณผาติรัตน์ไม่ได้มีเอกสารในการยืนยันว่าเป็นของตัวหรอ
เขาก็เอาลักษณะนี้นะครับที่เขาเขียนขึ้นเองไม่มีไม่มีลายเซ็นดังนี้

แต่ว่า อย่างสมมติว่าทางเนี้ย หลักฐานเรื่องซื้อแต่ทางนี้เป็นเรื่องยืมอย่างเงี้ย เขียนว่ายืม
แต่บังเอิญลายเซ็นที่ของของคุณจีรพันธ์ไม่มี ค่ะ
เป็นการยืมเพชรจากคุณปาธิรัตน์เป็น เอกสารที่ถูกทำขึ้นมาภายหลัง นะครับ ค่ะ อ่า
แต่ในคดีอาญาพอเขาเรียกว่า โต้เถียงกันกรรมสิทธิ์ยันกันอยู่เนี่ย นะครับ ค่ะ
ศาลก็ฟังศาลก็ฟังอยู่รายการหนึ่งที่ชัดเจนนะครับว่า มีหลักฐานว่า
ขายมาแล้วก็เอาเช็คไปเรียกเก็บเงินอย่างนี้นะครับ
ค่ะทีนี้ความสัมพันธ์ ยังไม่ได้รับการพิสูจน์ถูกไหมแต่ว่าคุณจิรพันธ์มั่นใจ

คืออันนี้คือทางคุณจิรพันธ์มั่นใจนะคะ

รู้จักกันนานแค่ไหนก่อนเกิดเรื่อง

ประมาณสี่ห้าปีอะค่ะก่อนเกิดเรื่อง

เป็น เพื่อน ร่วมธุ เขา มารับงานที่ร้าน

มารับงานของงานตัวเรือนทอง

เอาขอเพชรไปฝังใส่ตัวเรือน
คืองานสั่งจ้าง

ธุรกรรมที่ดิฉันติดต่อเขาส่วนใหญ่คือ
สั่งจ้างสั่งทำทำเป็นค่าแรงเท่านั้นค่ะ

ก็คือแค่สั่งจ้างจ่ายค่าแรง

สี่ร้อย ห้าร้อย จะเป็นบิลลักษณะนี้เท่านั้น
เคยมีเรื่องกันใน

ที่มันมีก็คือว่าประเด็นว่าเขาเนี่ย

อะไรบ้างแล้วเขาก็มีปัญหาการเงิน

เราซื้อเพชรเขาเม็ดสุดท้ายเนี่ย

เป็นการซื้อขายเสร็จเด็ดขาดเรียบร้อยแล้ว

ตอนนี้ จ่ายเงินช้า

ส่วนที่ต้นๆเนี่ยคือส่วนเดียวเอง
ที่นัดชำระเนี่ยมันช้า

กรกฎาแต่ไปแจ้งความ

ก็พี่ซื้อแล้วได้เพชรมา
โดยการซื้อชำระเงินไปบางส่วนแล้ว

มีความสนิทสนมกันในด้านอื่น

ก็คือรู้จักกันในการทำธุรกิจ ใช่ค่ะ
โรงรับจำนำเขายัน

คนนี้ไม่ใช่คนที่เอามาจำนำ

เพราะว่าคนจำนำมันเป็นชื่อจีรพันธ์มันก็จะเป็นคนอื่นไปไม่ได้ ซึ่ง
ซึ่งคนที่อยู่ในโรงรับจำนำเป็นพยานฝั่งเรา

เป็นสิคะ เพราะก็ต้องพูดตามความจริงว่าคนที่จำนำเพชรเม็ดเนี้ย
เขามาให้การในศาลด้วยใช่ไหมคะใช่ค่ะอ่าทีนี้ตอนนี้เนี่ย
ขั้นตอนในการออกมาเรียกร้องล่าสุดเอายังไงต่อคะ
เพราะการเรียกร้องผ่านสื่อเนี่ยมันเอาล่ะมันทำให้เรื่องมันทำให้เรื่องถูกพูดถึง
แต่ว่าในแง่ของขั้นตอนจริงคือนัดเข้าไปกองปราบนัดเข้าไปยังไงคะ
เรียกร้องว่า ฉันไม่ได้ทำผิดที่คุณมากล่าวหา
คุณมายัดข้อหาให้ฉัน ฉันและหลานชายได้รับความเดือดร้อนอย่างแสนสาหัส
แล้วในเมื่อเนี่ยศาลก็ตัดสินแล้วว่าคุณผาติรัตน์เนี่ยมันแจ้งความเท็จ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันเป็นเท็จที่มากล่าวหา
ว่าฉันไปยักยอกไปยืมเพชรเนี่ยมันเป็นเรื่องโกหก
คุณจีรพันธ์ยังไม่ได้นัดกับตำรวจกองปราบถูกไหม

เนี่ยค่ะหลังจากรอบล่าสุดนัดกันไหม

ไปไป ติดตาม คดี รอบล่าสุดจะไปเมื่อไหร่คะ

แต่ทางรายการบอกว่าเอ่อจะให้มาที่นี่ก็เลยเลื่อนไปพรุ่งนี้ค่ะ อ่า

ซึ่งอยู่ในสำนวนคดีด้วยเนี่ยยินดีให้ใช้พื้นที่ชี้แจง

ถามตรงลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ